สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
สุดสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมในหลายพื้นที่ยังคงสัมผัสได้ถึงอากาศเย็น
ในช่วงค่ำถึงเช้าค่ะซึ่งถือว่าเป็นมวลอากาศเย็นรอบสุดท้ายของฤดูหนาวในปีนี้ค่ะ
เกิดจากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนกำลังปานกลางนะคะแผ่ลงมาคุณผู้ชมปกคลุมตั้งแต่ภาคเหนือ
ยาวไปจนถึงภาคกลางค่ะลักษณะเช่นนี้ค่ะจะทำให้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกของไทย
มีสภาพอากาศที่ค่อนข้างสบายในสุดสัปดาห์นี้ค่ะแตกต่างจากภาคใต้ค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าภาคใต้ในระยะนี้นะคะมีมรสุมฝนประจำฤดูพัดปกคลุมอยู่บริเวณอ่าวไทยค่ะมีคลื่นสูงสองเมตร
เพราะฉะนั้นเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือค่ะ
คุณผู้ชมคะสภาพอากาศที่หนาวเย็นหนาวเหน็บเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบต่อมนุษย์เท่านั้น

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอย่างนี้นะคะคือภาพเต่ากว่าพันตัวในรัฐเท็กซัสค่ะ
ที่ต้องมาเกยตื้นเพราะว่ามีอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็น
คุณผู้ชมคะเต่าเนี่ยเป็นสัตว์เลือดเย็นค่ะ
เพราะฉะนั้นอุณหภูมิของมันจะลดลงต่ำอย่างรวดเร็ว
เมื่ออุณหภูมิในร่างกายต่ำลงมันก็จะไม่สามารถขยับตัวได้
บางกรณีเนี่ยเดินได้ช้ามากๆเพราะฉะนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยเหลือแบบนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ